คุณผู้ชมยังจำกันได้นะคะเพื่อนซีค่ะสาวๆแก๊งนางฟ้านะคุณเจนี่คุณวุ้นเส้นเนี่ยก่อนหน้านี้มีประเด็นให้ได้ผิดใจกันนะคะหลายๆคนก็ให้กำลังใจว่าโอ้อยากจะให้เพื่อนรักเนี่ยกลับมาคืนดีกันล่าสุดคุณผู้ชมคะคุณนานาไรบีนาก็เป็นกาวใจให้ เรียบร้อยนะคะเราก็เห็นภาพที่ทั้งคู่นะคะไปปาตรงปาร์ตี้กินค่ะ ขนมนมเนยอะไรกันนะคะให้เราให้แฟนคลับได้
พื่อนๆอะเนอะ ยังไงก็รักกันก็มันก็กลับมาปรับความเข้าใจได้เหมือนปกติอะค่ะ ก็เดี๋ยวให้เวลาเวลาทุกอย่างมันจะช่วยทำทุกอย่างดีขึ้นนะคะไม่มีใครหลายคนจับตามองหรอกพี่ จริงๆขนาดเจนนี่อ่านข่าวเจนนี่ยังเลื่อนทิ้งเลยอะ
เออนะคะ เรื่องเก่าก็จบไปตอนนี้ก็คืนดีถ่ายรูปด้วยกันนะคะ เพื่อนก็รักกันเหมือนเดิมจ้ะส่วนเรื่องที่มีเว็บไซต์หนึ่งนะคะ เล่าข่าวว่านางเอกจอจานช่องน้อยสี ทุบตีคนรับใช้แถมใช้ชื่อสาวใช้ในการเลี่ยงภาษีด้วย แล้วก็แอบกิ๊กกักนักแสดงหนุ่มหน้าใหม่ ซึ่งทำเอาหลายคนคาดเดาไปว่าเจนนี่นะคะแต่ว่างานนี้นะคะเจ้าตัวออกตอบ

ไม่ใช่คนขี้เหงาพี่หนูมีหลานหนูมีเพื่อนเพราะฉะนั้นเจนไม่ใช่คนที่จะต้อง มีแฟนหรือว่าจะต้องแบบมีใครตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่มีก็คือยังไม่มีค่ะ
นี่ไงผู้หญิงยุคใหม่ตอนนี้คุณเจนี่ก็โฟกัสเรื่องธุรกิจนะคะในการฟิสเนสนั่นเองค่ะ
รวมถึงหลานนะคะบุ๊กลีนบีน่า
กำลังน่ารักทีเดียวเลยนะคะก็เลยอยากจะเลี้ยงหลานตัวนี้ก่อน
ที่สำคัญยุคนี้สมัยนี้ถ้าคนที่มันไม่ดีจริงไม่เข้ามาแล้วก็ไม่เอานะคะ
มีตัวเลือกอีกเยอะนะคะสำหรับชีวิตของเธอนะคะ